ผู้ชายคนนี้น่าคุ้นนะ หลายคนบอกว่าผู้กำกับหนุ่ยไง คนไหนฮะ
คนที่เดินเข้ามาแล้วมีการพูดคุยตอนที่คุณทักษิณออกมาทักทายเนี่ย

เขาใช้เป็นตำรวจคู่ใจเลย

เพราะว่าทำข่าวตั้งแต่โอ้โหสมัยนู่นอะ

คือเป็นอดีตตำรวจที่อารักขาคู่ใจเลยเนี่ยค่ะผู้กำกับ
ตั้งแต่สมัยคุณทักษิณมาจนถึงคุณยิ่งลักษณ์และทันทีที่คุณทักษิณกลับมาเหยียบแผ่นดินไทยปุ๊บเขาก็มาทำหน้าที่ทันทีเลย
ในหมู่ผู้สื่อข่าวเขาจะเรียกกันว่าผู้กำกับหนุ่ย

ชื่อจริงพันตำรวจเอกวทัญญูวิทยพโลไทย ในวงการตำรวจเรียกเขาว่า หนุ่ยเทวดา
เขาเข้ามาอยู่ในทีมอารักษาคุณทักษิณชินวัตรช่วงปลายรัฐบาลทักษิณนะคะ
ก่อนที่จะถูกรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็โดนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทผบตรในขณะนั้นเนี่ย
เซ็นคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ย้ายไปเป็นสารวัตร ที่กรงปีนังจังหวัดยะลานะคะ
ก่อนที่พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามพงศ์รองผบตรในขณะนั้นจะมีคำสั่ง
ขอตัวผู้กำกับหนุ่ยมาช่วยราชการโยกย้ายกลับมาที่สันติบาล
เป็นสารวัตรสันติบันหนึ่งมีหน้าที่ดูแลเขตบ้านจันทร์สองล่าของคุณหญิงอ้อ
ก็คือคุณหญิงพจมานดามพงศ์ภรรยาของคุณทักษิณนั่นเองนะคะ
หลังจากนั้นก็มาคอยอารักขาความปลอดภัยตั้งแต่วันแรกเลยที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
เข้าตึกไทยคู่ฟ้าก็ทันทีที่เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทยใช่ไหม
เข้าตึกไทยคู่ฟ้าก็เป็นเหมือนกับอารักษาเป็นตำรวจคู่ใจเป็นเงาตามตัว
อีกงานที่ผู้อำกับหนุ่ยทำได้เข้าตามากเขาบอกว่าการประสานงานกับสื่อค่ะ
มุมกล้องอะไรให้เสร็จสับเลยสื่อถูกใจถูกใจ
ก็เป็นประเด็นที่เรียกเสียงฮือฮามาอีกครั้งเพราะว่าชื่อของพันตำรวจเอกวทัญญูเนี่ย
กลับมาผงาดในวงการศรีกากีรั้งเก้าอี้รองผู้บังคับการกลุ่มงาน
ผู้เชี่ยวชาญการข่าวกองบัญชาการตำรวจสันติบาล
ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวถูกปลดออกจากราชการ แล้วก็ยื่นอุทธรณ์ต่อคณะอนุกรรมการกตรด้วย
เขาก็จะขอตัวมาช่วยราชการกันได้
ส่วนมากก็จะเป็นนายตำรวจที่รู้ใจรู้ทางกันอยู่แล้ว